เข้ามาแล้วขยับเข้ามาขยับคันเข้ามา

กับกิจกรรมบาวแดง
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และเพื่อเป็นการยืนยันการันตีนะคะว่า
คาราบาลเนี่ยจับจริงแจกจริง
คาราบาลเนี่ยให้รางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจริง
อยากอยากไปดูโฉมหน้าของเศรษฐีเจ้าของทองล้าน

กันชัดก็หน้าตาคนดวงดีเป็นแบบนี้ที่เห็นนี่แหละครับ

เพราะทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามารถนำไปปลดหนี้ต่อยอดสร้างอาชีพ
แล้วก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้
บางคนเขาก็เปิดธุรกิจเล็กของตัวเอง
แฮปปี้มีความสุขกับทั้งครอบครัวนะชิสา
ถูกต้องแล้วค่ะก็ย้ำกันชัดเลยนะคะว่ารางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อีกสามรางวัลเนี่ยนะคะเรายังมีแจกให้กับคุณผู้ชมทุกเดือนเลย
ครับย้ำเลยนะย้ำเลยนะคุณผู้ชมนะ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลอีกร้อยรางวัล
รวมนะคือแจกทั้งปีมูลค่ารวมกว่าสิบหกล้านบาท
กติกาง่ายนะครับเพียงแค่เขียนบีบส่ง
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือครับ
จากนั้นก็พับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่นค่ะ
ส่งชิ้นส่วนนั้นมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเศร้า
หรือจะไปหย่อนชิ้นส่วนลงในกล่องรับชิงโชค
กล่องรับชิ้นส่วนนะคะที่ร้านซีเจมอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ

ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เครื่องดื่มคาราบาลแดงราคายังสิบบาทเท่าเดิมค่ะ
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน
และสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศครับ

ทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสอง
เราจะประกาศรางวัลผู้โชคดีนะคะ
แล้วก็คนที่จะได้มอเตอร์ไซค์กันต่อไปวันที่หนึ่งกันยายนนี้แล้วนะคะ
ย้ำนะบาวแดงสิบบาทได้ลุ้นทองล้าน